อีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะพูดกันเสมอคือสุราก้าวหน้า

สุราเก้าหน้ามันไม่ใช่เรื่องแปลกของสังคมไทยนะฮะ

แต่ถามว่าเหลือบางทีเนี่ยวันหนึ่ง

เราไปญี่ปุ่นอย่างนี้ เราไปญี่ปุ่นเนี่ยคือมันก็จะมีสาเก ค่ะ
ของแต่ละเมืองพอนึกออกไหมจะมีหลากหลายยี่ห้อ

กลับมาที่บ้านเราประเทศไทยประเทศไทยของเราเนี่ยมีอะไรบ้างค่ะ

อ่าถูก วายเม่าวายเม่าวาย มังคุด ถูกต้องป่ะ วายเออ
อะไรลูกลูกเม่า เราก็มีนะ อ่าวายเม่า
มีลูกว่าลูกว่ามีสับปะรดมีลำไย
เพราะว่าจริงแล้วก็บอกว่าธุรกิจธุรกิจของแอลกอฮอล์
ของเราทั้งหมดต่อปีนะ สี่แสนล้านบาท อืม
โอ้โหสี่แสนล้านนะ โอ้เยอะมากนะเนี่ย เท่ากับประเทศญี่ปุ่น
เข้าใจป่ะ คนหมุนเวียนเนี่ยอะเคยคิดดูสิคนเราแต่ละคนอะ อ่า

มันจะหมุนอย่างนี้สี่แสนล้านบาท

การซื้อแอลกอฮอลการดื่มแอลกอฮอลของประเทศไทยเรา

แต่ของญี่ปุ่นเขากระจาย

ใช่ครับนะแล้วก็มีการประกวดด้วยถูกแต่ในแต่ละปี
เขาก็เลยบอกเอาละถึงเวลาแล้วที่จะต้องไม่ผูกขาด

ก็ต่อไปนี้คือรัฐวิสาหกิจชุมชนโอท็อป
ก็มีโอกาสแข่งขันกันขึ้นมา ถูกต้องไหมฮะ กระจายรายได้ใช่ครับ
ก็โอเคละอย่างสี่แสนก็จะกระจายกันไป
คนนี้เท่าไรอะไรยังไงก็แล้วแต่ อยู่ที่การพัฒนาคุณภาพแล้ว อืมครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งหนึ่ง
คุณพิธาไปพูดถึงสุราเก้าหน้าต้องให้เครดิตเขาสักนิดนึง
คุณสรยุทธสุจินดา แป๊บเดียวฮะ ยิ่งกว่ากระแสทุกสิ่งทุกอย่าง
หมดถึงขั้นวันนี้คุณไอช่อ
ขอบอกว่าอ๋อของพักเก้าไกรขอปิดบาร์ก่อนนะคะ
อ๋อเหรอบาร์พักเก้าไกลไม่เหลืออะไรจะขาย
อ๋อเหรอชอบบอกขอรีสต๊อกก่อน

ตั้งแต่คุณพิทาไปออกรายการปุ๊บไม่เหลืออะไรเลย

เดี๋ยววันพุธเราค่อยเจอกันเพราะฉะนั้นจันทร์อังคารหยุด

เพราะว่าเขาจะมีบาร์สุราเก้าหน้าของเขา

วันนี้เขาก็เลยลงไปสำรวจจริงที่คุณ
คุณพิธาก็พูดมีของหลายจังหวัดเหมือนกันนะครับ ค่ะ

วันนั้นเขาบอกมีความคิดเห็นของผู้ประกอบการโรงต้มสุราชุมชน
ที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีโรงต้มสุราชุมชนมากที่สุด
ในจังหวัดนครราชศรีมา
คุณทิมนะฮะว่าที่นายกรัฐมนตรีจากพักเก้าไกรเนี่ยเขาพูดถึงสุราชุมชน
มันก็เลยกลายเป็นกระแสฟีเวอร์
กระแสฟีเวอร์เลยทำให้สุราชุมชนขาดตลาดภายในสองวัน

โอ้โห เพราะหนึ่งกำลังการผลิตต้องยอมรับอย่างหนึ่งมิ้น

กลายเป็นแบบได้โฆษณาปุ๊บเฮ้ย

ถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นได้จริงสนับสนุน

เขาก็จะสนับสนุนของเขาว่าโอเคแหละ

เราไปจังหวัดนี้เราก็มีโอกาสลองอันนี้
มันก็เป็นการสนับสนุนการท่องเที่ยวถ้ามันทำได้จริงใช่ครับ
วันนี้นะฮะผู้ประกอบการโรงต้มสุราชุมชนลายนึง
เปิดเผยว่าการผลิตสุราในพื้นที่จังหวัดนครราชศรีมาเนี่ย
ทั้งหมดเนี่ยต้องยอมรับเป็นเหล้าขาวอืม

เพราะต้นทุนการทำโรงงานแล้วก็วัตถุดิบเนี่ย

แต่เมื่อทางพักเก้าไกรซึ่งเป็นพักแกน
นำจัดตั้งรัฐบาลครั้งนี้ผลักดันสุราก้าวหน้า
ก็ทำให้เกิดกระแสฟีเวอร์ในช่วงข้ามคืน
ผู้ประกอบการผลิตสุรารายย่อยเนี่ย
ตื่นตัวกันมากนะฮะณตอนนี้ตื่นตัวกันมาก
แต่ติดปัญหาว่ากฎหมายมันยังไม่ถูกไม่ผิดไงน้อง

แต่สุราเนี่ยมีกฎหมายหลายฉบับบ้าง
หน่วยงานไม่ว่าจะเป็นกฎหมายเรื่องสิ่งแวดล้อม
มันก็ต้องกลับมาเหมือนกันเพราะว่ามันก็มีมลพิษเหมือนกัน
ถูกต้องไหมคะมันก็มีเศษสุรงสุราเหมือนกัน

กฎหมายสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องไปติดต่อกับสาธารณสุขอำเภอ
กฎหมายตั้งโรงงานกฎหมายสรรพสารมิตรนะฮะ

อีกแต่ละเรื่องเนี่ยก็ต้องไปติดต่อกับหน่วยงานทั้งนั้น

สุราเก้าหน้ามันผ่านเนี่ย ในเรื่องของภาษี เพราะว่าการทำสุราเนี่ย อืม
ต้องยอมรับภาษีมันสูง ภาษีมันสูงมาก ใช่
แต่จะขายในราคาเท่ากับยี่ห้อดังคงไม่ไหว

ก็ขายสู้ก็ไม่ได้อยู่แล้วมันต้องขายถูกกว่าถูกต้องไหมล่ะ
ทำให้ผู้ประกอบการผลิตสุรารายย่อยเนี่ย
พูดจริงว่ามันไม่สามารถไปแข่งกับสุรารายใหญ่ได้หรอก
ไปแข่งกับเขาอะยาก นะฮะ
และที่สำคัญเนี่ยก็จะต่อยอดจากการเป็นแบบว่า
ทุกวันนี้มันเป็นการต้มแบบชาวบ้าน มันเป็นการต้มแบบชาวบ้าน ค่ะ ครับ

ไปผลิตแบบเขาเนี่ยถ้ายิ่งมีข้อกฎหมายมาคลุมอีกเนี่ย

ต้องไปตั้งเป็นคนละโรงงาน
วันนี้ก็เลยบอกว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนก็เลยบอกฝากถึงรัฐบาลชุดใหม่

ก็คือเขาต้องไปขออนุญาตผลิตป่ะ

อ่าฮะ แต่ในที่สุดมันก็ต้องไปขออนุญาตจากสาธารณสุขการตั้งโรงงาน

ใช่ป่ะหมายถึงว่าอันนี้เป็นสุรา
ก็ต้องครอบคลุมเนาะเพราะบางคนเขาก็กังวลเรื่องอุบัติเหตุเป็นการส่งเสริม

แต่ก็คือมันเป็นการสนับสนุนให้คนกินเหล้า
แต่หมายถึงว่ามันก็ติดมันก็ติดคำถามหลายอย่างเหมือนกัน
แต่ถ้าวันนี้เอาง่ายเราไปเที่ยวหนองคาย
น้องค่ายก็มีของส่วนตัว
เราไปเที่ยวระยอง ระยองอาจจะมีแบบว่า อืม

วายสับปะรด เราไปเที่ยวชลบุรีวาย อ่า
แล้ววันหนึ่งเราเก็บกินของเราเอง